ไหนได้พูดถึงเรื่องของคนจนมาพอสมควรแล้วนะครับ ค่ะ
สำรวจคนจนบอกว่ามีประมาณ สิบเอ็ด ล้านคน
แต่พอแจกบัตรคนจนจริงๆประมาณ สิบสี่จุดห้า ล้านคน

ในตัวเลข สิบสี่จุดห้า ล้านเนี่ยคนจนที่ว่านี่คือ
คือคนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
และมีรายได้ต่ำกว่า หนึ่งแสนบาท ถือว่าเข้าเกณฑ์แบบหยาบๆนะครับ
แล้วในประเทศของเรามี หกสิบเก้า ล้านคน มี สิบห้า ล้านคนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด
นั่นแปลว่าคนจน สิบสี่จุดห้า ล้าน ที่เหลือจาก สิบ สิบแปด สิบเก้า ปีขึ้นไป
ทั่วทั้งประเทศมีอยู่ ห้าสิบสี่ ล้าน ถ้าเราเอา ห้าสิบสี่ ตั้งไว้ แล้วเอา สิบสี่จุดห้า ไปหาร
เราจะพบว่าเราจะมีคนจนอยู่
เซซะว่าพูดพูดได้ได้ว่าในสี่คนที่เดินมาเป็นคนจนหนึ่งคน ค่ะ

ในขณะที่เรามีตัวเลขว่าสี่คนเดินมาเป็นคนจนหนึ่งคน
คนจนกลุ่มนี้เกิดมาเขาไม่อยากจนหรอกครับ
แต่เขามีที่มาที่พวกเราก็รู้กันดีว่าผมอยู่อุบลราชธานีเป็นสสบ้านนอกนี่
เกิดปุ๊บผมเห็นเลยว่าลูกคนจนแถวบ้านผมเกิดมาบ้านผมอีสานบ้านผมเรียกว่าไปอยู่ตูบต่อเหล่า
ตูบต่อเหล่าคือคืออะไร คือมียุ้งอยู่ ยุ้งข้าว แล้วก็เอาหลังคามามุงต่อ
มีเด็ก ลูกน้อยเกิดขึ้นมาไปนอนอยู่ตรงนั้นแหละครับ บางคนไปอยู่เถียงนา
ไปอยู่เถียงนาพ่อแม่ให้ไปขึ้นบ้านใหม่ไปอยู่บ้านใหม่
เอาอิดบล็อกมากออยู่กับลูกตัวเล็ก
นั่นคือคนจน แต่คนจนเหล่านี้มันจะแก้ไขได้ ครับ
ด้วยการพยุงให้เขาลุกขึ้นมายืนได้ ครับ
ถ้าเขายืนได้แล้วเขาถึงจะเดินได้แล้วเขาถึงจะวิ่งได้
พยุงขึ้นมาให้ยืนก็ดีให้มาพาเดินก็ดีให้พาวิ่งก็ดี
เราจำเป็นจะต้องดูแล ดูแลผมถึงบอกว่าเราต้องจำเป็นจะต้อง ลดรายจ่ายของเขา
ดูแลเรื่องเกิดปั๊บรับสิทธิ์เงินแสนดูแลเรื่องการเรียนฟรี
ใส่เข้าไปเรื่องของการประกันรายได้ของเขา นี่คือหัวใจครับ
ถ้าเราไม่ดูแลคนเหล่านี้ คนเหล่านี้เป็นคนที่ขาดโอกาสอยู่แล้ว ครับ

ถ้าคุณยิ่งไม่ทำช่องว่างยิ่งจะเพิ่มมากขึ้น

แล้วพักประชาธิปัตย์จะยังคงบัตรคนจนไว้ไหม

เราบอกว่าในบัตรคนจนบัตรใบนี้เนี่ยใส่เข้าไปหลายเรื่อง
พลเอกประยุทธ์ใส่เข้าไปเรื่องของเงินต่อเดือน

ประชาธิปัตย์บอกว่าไม่ต้องใส่ยิบย่อยแบบนั้น
บัตรยังอยู่เราเรียกว่าบัตรผู้ยากไร้
แต่ในขณะที่ยังอยู่เราใส่เข้าไปเป็นเงินสดแปดร้อยบาท
ทำไมใส่ไปแปดร้อยเราคิดว่าแปดร้อยเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวเลขที่
พอมีงบประมาณดูแลได้บ้างในขณะที่ใส่เข้าไปแปดร้อย
พี่น้องประชาชนผู้ยากไร้ไปกดเอาเงินสดมาได้
เขาจะไปซื้อปลาเขาจะไปซื้อปลาร้าเขาจะไปซื้ออาหาร
จะไปซื้อเห็ดจะไปซื้อหน่อไม้ในหมู่บ้านซื้อได้
ถ้าซื้อได้นั่นคือเงินที่มันจะไปหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ
ถ้าหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจแปลว่าเศรษฐกิจรากหญ้า
เศรษฐกิจฐานรากของพี่น้องประชาชนมันจะเดินต่อไปได้นี่คือหัวใจของเรา